ที่เขาบอกว่าอยู่ดีมีเพจนึงเข้ามาแฉดารา
นางเอกบอกโอ้โหทำตัวแบ๊วพูดเสียงเล็กอู้น่ารักเหลือเกิน
ทำตัวเรียกว่ามีแต่ความบริสุทธิ์ไร้ผ่านมือชาย แต่ฟาดเรียบนะคะ
หิวมากหิวกระโฮกต้องเรียกขนาดนี้ว่านางหิวกระโฮก
ก็ไม่รู้คนก็เลยแบบว่าจัดอันดับว่าเป็นใคร
นางเอกตัวแบบเรียบร้อยแต่แบบโอ้โหกินทีนี้มุมมามหิวมาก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
เรื่องไหน อะไรที่คุณไปเล่นไง ที่เป็นนางงาม อ๋ออุ้ยตายฉันเล่นหลายเรื่องใช่ไหม นางนางเซโลงนางนางเซโลง เป๊กเป๊กน่ารักดี
อ๋อที่มีกับอีไฮโซอะไรนั่นใช่ไหม
ไฮโซม่านฟ้าไงที่ไปตาม
มันบอกมันกลัวม่านฟ้ามากเลย
ต่อไป
เขาถามว่าแฟนเห็นข่าวหรือยังเคนภูมิอะนะ

ก็ช่วงนี้เขาบอกช่วงนี้สวีทกันเหลือเกิน